หรับตัวผมแล้วปลาร้าเนี่ยตอนกินหอมครับ
แต่ตอนไม่กินเนี่ยนะครับมันจะเหม็น
โดยเฉพาะถ้าคุณลุงท่านนี้เอาไปราดที่กกตครับ
นี่คือจุดรับส่งหนังสือครับสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง
หรือกรกตอาคารศูนย์ราชการอาคารบีครับ

บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาจะประท้วงกรกต.
ที่ส่งเรื่องนายพิธาเนี่ยนะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินะครับ
แล้วก็ปลาถุงน้ำใส่ปลาร้าเนี่ยนะครับถุง
ถุงใส่น้ำปลาร้าเนี่ยไปที่หน้าเคาน์เตอร์ เท่านั้นแหละครับ
พอแตกปั๊บแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณลุงเขาขอโทษนะฮะหลังจากปลาไปเสร็จแล้ว
ผู้ชายคนดังกล่าวนะครับก็ยังไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยที่
แล้วก็กลับครับที่นี่ไม่ได้ป่านะฮะเหตุเกิดเมื่อวาน
คุณผู้ชมเหตุเกิดเมื่อวานล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปที่สำนักงานกรกตไปถามเจ้าหน้าที่ของกกตท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ท่านก็เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้มีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งนะครับ
จำได้ว่ามาที่กกตแล้วประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอก
ผู้ชายสูงอายุคนนั้นเนี่ยก็เดินมาเปิดช่องหน้าต่างที่รับส่งหนังสือ
แล้วก็ปิดประตูกระจกจากนั้นก็หยิบถุงน้ำปลาร้าครับ
ปลาเข้าใส่ช่องกระจกช่องรับส่งหนังสือนั่นแหละ
โอ้โหแตกเกลื่อนส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วครับจนตำรวจต้องมาห้าม
ตำรวจรู้ตัวผู้ชายคนก่อเหตุแล้วนะครับคือนายเทวาศรีตะวันอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นคนปากเกร็ดนนทบุรีนั่นแหละครับที่ผ่านมาก็มาที่กรกตหลายครั้งแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยนำสับปะรดมามอบให้กกตนะครับเพื่อสื่อให้เห็นการทำงานของกกตครับ
ส่วนการดำเนินคดีอยู่ระหว่างรอให้เจ้าหน้าที่กรกตไปแจ้งความครับแล้วก็จะเรียกลุงเทวามาสอบปากคำนะครับ
หากเข้าข่ายความผิดก็ดำเนินคดีกันไป ส่วนการรักษาความปลอดภัยนะครับ
มีการสั่งการให้ตำรวจสนทุ่งสองห้องเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลสารรัฐธรรมนูลแล้วก็กกตนะครับ
ในช่วงนี้เป็นพิเศษแล้วก็จะประสานตำรวจสันติบาลนะครับ
ที่ดูแลพื้นที่อยู่ด้านในนะครับให้ดูแลอยู่ตลอดเวลาด้วย
หากมีเหตุการณ์วุ่นวายจะได้เข้าระงับเหตุได้ทันท่วงทีครับ